พาไปดูไอ้ไข่กันหน่อยค่ะแต่จะไปดูไอ้ไข่ธรรมดาก็แหมไม่ได้
ธรรมดาเกินไป จะพาไปดูไอ้ไข่แบบใหม่น้องใหม่นะคะ ใช่
อยู่บนดอยสูงชื่อว่าไอ้ไข่เศรษฐีในวัดวังตะไคร้ที่เชียงใหม่ค่ะ
เขาพิเศษแตกต่างจากไอ้ไข่ทั่วไปเพราะว่าแววตาของเขา
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปจ้องแววตาของไอ้ไข่นี่นะคะ
เป็นรูปหล่อไอ้ไข่อยู่ที่วัดไอ้ไข่เสร็จอยู่ที่วัด แม่ตะไคร้
ในจังหวัดในอำเภอแม่ออนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
นี่เป็นแววตาที่บอกว่าไม่เหมือนที่อื่น

ดวงตาดำสนิททั้งสองข้างเพราะว่าทำมาจากนินไงฮะ

เป็นอัญมณีสีดำสนิท
เขาบอกว่าหากไปจ้องมองดูใกล้ๆนะคะ

จะเห็นไปที่ความวาวของนินคล้ายดวงตาของคนเลย
ทีนี้บางคนมองเข้าไปแล้วก็จินตนาการไปอีกว่า
เออนี่นี่เห็นไหมคะเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ
เป็นความพิเศษอยู่ที่ดวงตาทั้งสองข้าง
ชาวบ้านก็ไปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดกันล่ะค่ะ
ล้วงไข่ในหายทองแล้วก็หายเงินส่องเลขปลายประทัด

หายเงินหายทองนะคะล้วงไข่เอาไปเสี่ยงโชค

ครับเอาจากเชียงใหม่ขยับไปลำปางหน่อยครับ
สำนักสงฆ์สรรป่าตึงครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
กลุ่มชาวบ้านที่จัดว่าดวงเฮงดวงดีแหละนะครับ

มาร่วมกันทำพิธีแก้บนแบบนี้แหละฮะ
โดยเอาวงดนตรีพื้นเมืองมาแสดง
แล้วก็ฟ้อนรำต่อหน้ารูปปั้นพญานาค
นายอัครเดชอุดมชาวบ้านที่ดวงดีนะครับ
เล่าบอกว่าเขาถูกเลขท้ายสามตัวห้าหกหกเนี่ย
ฉบับครับเป็นเงินหกหมื่นบาท
มาร่วมกันแก้บนในครั้งนี้
แถมยังได้เลขงวดใหม่ไปด้วยจากร่างทรง
ขณะที่นางสาวอันนชาเพชรบัวธีรชัด
หนึ่งในคนดวงเห็งเห็งจริงบอกว่างวดที่ผ่านมา
ฝันเห็นพ่อปู่แม่ย่าพญานาค
จึงตีเป็นเลขแล้วเอาไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกรางวัลรับทรัพย์ไปเกือบล้านครับ

แบ่งเงินมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยนะครับ
เอาฟังเธอเล่าความฝันของเธอหน่อยฮะ

เหรียญที่สองเป็นรัชกาลที่เก้าที่นั่งบัน

เขาคุยให้ฟังว่าเขาฝันฝันว่ารถคันนี้ไฟไหม้
ด้านหน้าจนถึงท้ายนี่ไหม้ทั้งคัน
แต่เหลือป้ายทะเบียนรถเอาไว้ที่เป็นเลขสีแดง
มันก็เลยตรงกับความฝันที่เราฝันถึงพ่อปู่แม่ย่า
คนจะได้อะเนอะ ก็เป็นความ
ส่วนที่บริเวณสรรเจ้าแม่เกร็ดแก้วครับ
คนต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนนจำได้ใช่ไหมฮะ
เป็นพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวานนี้มีคนดวงดีเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวกรุงเก่านี่แหละครับชาวอายุทยานำเครื่องเส้นไหว้ไป
แก้บนเจ้าแม่เกร็ดแก้วเนี่ยครับเนี่ยเป็นขนมขนมหวานก็ว่ากันไปนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยนะมาไหว้ขอโชคลาภ
แล้วได้ก้อนโตสมใจปรารถนาแต่ก็ไม่ได้บอกว่าก้อนโตขนาดไหนนะฮะ
ก็เลยมาแก้บนตามที่บนบานเอาไว้ก่อนกลับนิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าอะ
เสี่ยงโชคกันหน่อยนะฮะงวดนี้เขาก็เดี๋ยวจะตามไปซื้อกับสิ่งที่ขอ
แล้วก็ได้กลับไปใหม่ทั้งสามตัวสองตัวก็ว่ากันไป
แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่ารอบนี้ได้อะไรไปนะฮะ
ใครอยากไปก็ไปได้นะฮะที่นี่แหละครับ